เมื่อวานเพิ่งรายงานกันไปเรื่องของสายสื่อสารที่มันหย่อนลงมา

เกี่ยว คอ ใช่แต่ว่า เหตุการณ์นี้มันเป็นเรื่องของเหมือนกับรถบรรทุกไม้ คุณลุงคนนั้นน่ะ อืม
น้ำหนักเกินแล้วไปเกี่ยวสายสื่อสารจนขาด ทีนี้พอ สายสื่อสาร มันขาดรถที่สัญจรผ่าน ไปมา คือโดน สายสื่อสารเนี่ยฟาดหน้า แล้วก็เจ็บกัน ไปเนี่ยนะคะหลาย ราย เลยนะคะ เขาก็เลย ร้องขอ บอกว่าช่วยหน่อยว้ายค่ะไม่มี แผ่นป้ายทะเบียนทั้งหน้าทั้งกลางและหลัง เอออุ๊ย โอนี่ ค่ะไม่มีแผ่นป้าย้ ทะเบียนทั้งหน้าทั้งกลางและหลัง
ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ มาแก้ไขให้หน่อยตรงนี้เนี่ยเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านควนเคี่ยแรดจังหวัดสงขลานะคะ
เนี่ยค่ะเป็นเหตุการณ์รถบรรทุกพ่วงบรรทุกไม้ยางพารามาเต็มคัน
แล้วทีนี้พอบรรทุกสูงแบบนี้มันเกินมาตรฐานที่กฎหมายกำหนด
ก็เลยไปเกี่ยวกับสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าจนมันขาดแล้วห้อยลงมาด้านล่าง
ทีนี้พอห้อยลงมาคนที่เดือดร้อนคือใคร
คือชาวบ้านที่เขาขับผ่านไปผ่านมาบริเวณนั้นนะคะ
เพราะว่าสายสื่อสารมันไปเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์
แล้วเกิดอุบัติเหตุไปหลายรายแล้วนะคะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านควนขี้แรดที่หมู่หก
ถนนเทศบาล สี่สิบเก้า ตำบลพะตง อำเภอหาดใหญ่สงขลาเนี่ยค่ะ
ก็ยังไปเห็นมีเศษสายสื่อสารที่ขาดกระจัดกระจายทั่วริมถนนนะคะ

ไปดูร่องรอยสายสื่อสารที่มันขาดแล้วห้อยลงมา
แล้วถูกม้วนเก็บเอาไว้ที่โคนเสาไฟ
นางสาวเนติมาชาวบ้านควนขี้แร็ดบอกว่า
คือมีรถบรรทุกพ่วงบรรทุกไม้ยางพาราอย่างที่บอก

แล้วไปเกี่ยวกับสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้า
ทำให้สายมันขาดห้อยลงมานะคะ
ชาวบ้านที่เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปมา
ก็เลยโดนสายสื่อสารฟาดเข้าหน้า
เกี่ยวรถจักรยานยนต์จนล้มมั่ง
หนักสุดคือบางคนโดนไฟช็อตก็มีค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าที่สายสื่อสารมีกระแสไฟฟ้าเนี่ย
มันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงธันวาคมปีที่แล้วแล้วนะ
ก็โทรไปแจ้งตำรวจทางหลวงให้รับเรื่องไว้

ตำรวจท้องที่ก็มาแล้วแต่ก็ไม่มีใครแก้ไข
ส่วนศูนย์ดำรงธรรมทักไปทางเพจก็ไม่มาดู

คือเขาบอกว่าตอนนี้ร้องเรียนไปทุกหน่วยงานแล้วไง พี่พี่ปอคะ

นั่นน่ะสิคะแบบนี้คือควรจะต้องแจ้งใครคะ
ก็เลยอยากฝากถึงเจ้าหน้าที่ดำเนินการเดินสายใหม่ให้หน่อย
เพราะว่ามีการทำถนนใหม่ด้วยเนี่ย

สายสื่อสารมันก็จะอยู่ต่ำลงมาอีก
ก็เกรงว่าถ้ายังไม่ได้รับการแก้ไขเนี่ย

รถบรรทุกเกี่ยวค่ะ อืม ปกติ
รถบรรทุกนี่คือความสูงอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
ก็เมื่อวันนั้นที่เขาวัดไปก็เกินห้าเมตรนะคะ

เขาบอกว่าสายไฟห้าเมตรแต่ว่า

แล้วก็มันก็สูงขึ้นทำให้สายไฟตรงนี้ค่ะมันต่ำ
ตรงนี้อยากให้เจ้าที่ดำเนินการแก้ไขยังไงบ้างฮะ
สายสายสื่อสารค่ะ

ส่วนนายชำนาญชาวบ้านอีกคนค่ะ
เขาเล่าว่าถนนเส้นนี้มันมาจากอำเภอจนะอำเภอนาทวี
รถบรรทุกไม้น้ำหนักเกินเนี่ยพอผ่านจุดนี้ไปเนี่ย
ก็จะมักจะไปเกี่ยวสายสื่อสารขาด
ถ้ากลางวันมันก็จะพอเห็นมั่งแต่ว่าถ้าเป็นกลางคืนเนี่ย
สายสื่อสารมันเล็กไงคะมันมองไม่เห็นหรอก
ชาวบ้านขับผ่านอันตรายรถล้มบาง ราย อืม
โดนสายสื่อสารตีเข้าหน้าจนบาดเจ็บไปหลายคนนะคะ
รีบแก้ไขหน่อยใครต้องแจ้งใคร
ดิฉันก็อยากทราบเหมือนกันว่าต้องแจ้งใครจะได้แก้ไขให้
เอาจริงนะไม่ต้องกลางคืนบางทีกลางวันก็มองไม่เห็นเหมือนกัน